ของอู่ใจเด็ดเลยครับขับรถกระบะพุ่งชนเลยชนใคร
ชนขโมยเออขโมยสองคนเนี่ยฮะเขาไปจี้รถมอเตอร์ไซค์มาก่อน
เพื่อจะมาขโมยกระทะล้อของอู่แห่งนี้
เจ้าของก็เลยไม่ยอมฮะชนแบบนี้เลยนะครับ ออกมาแล้ว

ไปขอมาพอดี ชนเลย
ขโมยเนี่ยขโมยทำไม ใครขโมย โดนแน่มึงโดนแน่แจ้งความแน่ ทะเบียนนี้นะครับ นี่นะครับ นี่แหละฮะ
เจ้าของอู่จับโจรเองเลยนะครับ ใช่คือเห็นอยู่คาตาว่าขโมย
ยังมีหน้ามาบอกอีกว่าใครขโมย ใช่นี่เจ้าของอู่ขับรถกระบะมาแล้ว
เขาก็ชนไม่แรงนะคุณนะแต่ก็ทำให้โจรทั้งสองรายก็ยอมทิ้งอันนี้
กระทะล้อแบบนี้ที่ขโมยมานะครับ คือกะชนไม่ได้เอาตาย
สกัดชนเพื่อให้หยุดไง ใช่ฮะแล้วนี่ปากแข็งอีกใครขโมยใครขโมย
สุดท้ายนะฮะเจ้าของอู่แล้วก็เป็นเจ้าของกระทะร้อนนี้นะฮะ
ก็แจ้งความครับกับตำรวจสพเมืองชมบุรี
ควบคุมตัวนายธีรพัฒน์เอี่ยมสะอาดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นคนซ้อน
ทำหน้าที่ฮิ้วกระทะล้อพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์สีแดงที่ใช้ในการก่อเหตุ
สภาพโซ่หลุดนะครับตัวคนซ้อนเนี่ยยอมรับบอกว่าเพื่อนชื่อโจ
โจคือคนขี่นะคุณนะโจเนี่ยว่าจ้างผมร้อยบาทให้มาช่วยยกกระทะล้อของรถ
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามาขโมย
ผมก็นึกว่ามาใช้แรงงานเฉยผมก็เลยมาช่วยเขายกฮะ
ปรากฏว่านี่ถูกเจ้าของอู่ขับรถชนเพิ่งมารู้เนี่ยแหละว่านายโจใช้ผมให้มาขโมยนะครับ
ปีคนที่ขับรถกระบะชนรถจักรยานยนต์คันนี้เลยนะครับ
ก็บอกแบบนี้บอกว่าโอ้โหผมต้องตัดสินใจแบบนี้นะ
ไม่งั้นผมจะจับโจรไม่ได้นะครับ
มามากี่คนครับผมสองคนครับสองคน
แล้วทำไงถึงจับถึงถึงเห็นครับ
ผมผมขับรถคันนี้ทิ่มเลยครับรถถึง

นี่แหละครับกระทะล้อขโมยมาจากอู่ซ่อมรถ
แต่รถจักรยานยนต์คันสีแดงที่ใช้ในการก่อเหตุ
นี่ก็ไปจี้ไปขโมยมานะคุณนะ

ก็คือนางสาวศรีพรมพรอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนที่ถูกนายโจจี้ชิงรถจักรยานยนต์ไปเล่าให้ฟังบอกว่า
คนร้ายทำทีโบกรถบอกให้เธอขี่รถไปส่ง
แล้วก็เข้าประชิดตัวครับก่อนจะพูดว่า
กูมีมีดเดี๋ยวกูจะทิ้มมึงให้เลย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของเธอไปเลยนะฮะ

ในสภาพโซ่หลุดหมดเลยนะครับ
ตำรวจคุมตัวนายธีรพัฒน์แล้วก็นายโจ

ฐานร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะนะครับ
ซึ่งนายธีรพัฒน์ซัดทอดนายโจจนหมด
เปลือกเลยว่าเป็นคนจ้างวานคุณ
บาทจ้างวานเขาตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวนายโจ
มาดำเนินคดีต่อไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายคือจับได้หนึ่งคน

ใช่ค่ะเหลือแต่นายโจนี่แหละนะขอให้ตามจับตัวได้เร็ว